และสำหรับพระเอกหนุ่มสุดเกรียนอย่างบอยปกรณ์นะคะดูเหมือนว่ามีเรื่องที่จะทำให้เจ้าตัวนั้นหน้าบานยิ้มแก้มปริเลยทีเดียว
จะไม่ให้หน้าบานได้ยังไงล่ะคะเมื่อน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์
เซอร์ไพรส์มอบการ์ดอวยพรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา
ให้กับเฮียบอยก่อนนะคะซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ออกอาการเขินอยู่ไม่น้อย
แต่จะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา
น้องสาวคนสุดท้องแห่งบ้านฉัดบริรักษ์อย่างน้องวันใหม่ก็ได้โชว์ฝีมือทำการ์ดอวยพร
พร้อมกับมอบให้พี่ชายคนโตของบ้านอย่างพระเอกหนุ่มคนดังบอยปกรณ์
ซึ่งก็ทำเอาพี่ชายสุดหล่อที่เป็นผู้ให้ชีวิตใหม่กับน้องสาวคนนี้เป็นปลื้มสุด
แต่งานนี้เจ้าตัวก็แอบเขินเพราะไม่คุ้นเคยกับบทบาทของการเป็นคุณพ่อ
โดยจะขอทำหน้าที่พี่ชายที่ดีแบบนี้ต่อไปค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า มีจัดกิจ
เหมือนกับว่าให้เด็กเนี่ยได้ทำการ์ดไปให้คุณพ่อที่บ้านอะไรอย่างนี้

คุณครูเขาก็เลยให้วันใหม่เอามาให้ผมอะไรอย่างนี้
เราก็ดีใจแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้คิดเราก็ไม่ได้คิดว่าเราแบบ

เราก็จะเป็นพี่ชายของเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็ดีใจแบบพอเปิดการ์ดออกมา
ก็มีทั้งแม่ผมหน่องพัฒน์แล้วก็ตัวเขาเองอะไรอย่างนี้
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาวาดรูปคนได้แล้วอะไรอย่างนี้
ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยเป็นคนเท่าไหร่นะ
ก็มีตา มีจมูก มีปากอะไรอย่างนี้ก็แบบ
ก็ดีใจที่โรงเรียนเขาก็สอนให้เด็กนักเรียน
เหมือนกับมีท่องกรอนเกี่ยวกับวันพ่อ

แต่ว่าคือเขาก็รู้ว่าเนี่ยมีป๊าป๊า

เจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้หัวใจยังว่าง
เพราะยังมีงานในวงการและธุรกิจส่วนตัวที่ต้องทำ
จึงยังไม่ขอโฟกัสเรื่องความรักค่ะ
รอก่อนตอนนี้แบบคือผม
เริ่มจับธุรกิจอันใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้

มีเรื่องงานในวงการกับเรื่องธุรกิจ

คือเรื่องแบบมีครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
แต่ว่าสำหรับผมตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่มาเป็นอันดับแรก